สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะคุยเรื่องราคายา
ขอพูดถึงเรื่องปรากฏการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ผมเนี่ยทำข่าวมาตั้งแต่หนุ่ม วันนี้อายุเจ็ดสิบละ
สิ่งที่สังเกตพบก็คือว่าอาชญากรรมในช่วงหลังๆเนี่ย
มันเปลี่ยนแปลงไปจากอาชญากรรมในอดีตมาก
ในอดีตคนที่โหดเยี่ยมอำมหิตเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นไอ้เสือที่ไหนที่ว่าโหดเยี่ยมเนี่ย
พฤติกรรมเขาไม่เป็นแบบ
แบบอาชญากรรมอาชญากรรุ่นใหม่

เขาไม่ฆ่าคนที่ไม่มีทางสู้
เขาไม่ฆ่าคนลับหลังท่านสังเกตไหมครับ
เวลาเขาจะยิงกันเนี่ย
ถ้าคู่ต่อสู้อยู่ข้างหลังเขาจะเรียกชื่อก่อน

เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงว่าไม่ยิงคนลับหลัง

เขาจะไม่ทำอะไรให้ระแคะระคาย

บางครั้งเนี่ยถ้าจะฆ่าใครสักคนหนึ่ง

แต่ว่าพอเจอตัว
ฆ่าไม่ได้เพราะคิดว่าถ้ายิงแล้ว

และทั้งทั้งที่ตามตัวกันมาตั้งนานแต่เขาไม่ทำ
เพราะเขาคิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวลูกหลงจะเจอคนอื่น
แต่ว่ายุคนี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ไม่คำนึงอะไรเลยไม่นึกถึงอะไรเลย
มันเกิดอะไรขึ้นนี่คือคำถาม
คำถามว่า สังคมไทยเราเปลี่ยนไปมาก
ไอ้เรื่องประเภทพ่อข่มขืนลูกในไส้ตัวเอง
ลูกฆ่าแม่ลูกข่มขืนแม่ในอดีตไม่มีหรอกครับ
ฉะนั้นดูข่าวจากลบบุรีแล้วเนี่ย
มันคิดไม่ออกจริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วสังคมไทยเราเป็นยังไง
ทีนี้มาถึงเรื่องที่ท่านผู้ชมหลายท่าน
บอกมาว่าเออเขาไปโรงพยาบาล
เอกชนที่เคยใช้บริการอยู่
ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วจริงๆก็คือหนึ่ง
ราคายาที่เขาเคยรับมาครั้งก่อน
ก่อนกลับไปรับครั้งใหม่เนี่ยราคาถูกลง
ราคาค่าบริการทางการแพทย์
ก็ถูกลง อันเนี้ยต้องยกเครดิตให้กรมการค้าภายใน
ล่าสุดเนี่ย เห็นหัวข่าวคือ
เขาจะจัดแบ่งราคายาออกเป็นสิบสองกลุ่ม
รื้อต้นทุนใหม่ เนี่ยที่อยู่ในจอเนี่ย
ฉะนั้นในทางปฏิบัติมันจะส่งต่อผลต่อการควบคุมราคายายังไง
ตอนนี้กำลัง ตรวจสอบที่จะพูดคุยกับรองอธิบดี
กรมการค้าภายใน คือทันตแพทย์ประโยชน์เพ็ญสุด

ครับสวัสดีครับท่านท่านรองครับ
ท่านท่านช่วยอธิบายขยายความหน่อยครับว่า
การจัดราคายาออกเป็นกลุ่มที่หนึ่งถึงกลุ่มที่สิบสองเนี่ย

ท่านช่วยอธิบายหน่อยว่าอันนี้อันนี้จะเป็นประโยชน์ยังไงครับ

ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็ติดตามดูราคาข้อมูลยาที่ประชาชน
เราก็ให้โรงพยาบาลเนี่ยนะครับส่งให้เรา
อันที่สองคือราคาที่เขาขายอยู่นะครับซึ่ง ครับ
ซึ่งจำนวนยาเนี่ยนะครับมันมีเยอะมาก
นะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นคิดเป็นรายการเนี่ยมีหลักเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน รายการ ครับ
เราก็เอาราคาเอายาพวกนี้เนี่ยมาจัดกลุ่ม เพื่อดูว่าในการเวลาที่เทียบกับต้นทุนที่เขาซื้อนะครั
เราก็เลยต้องแบ่งเป็นกลุ่มเพราะว่ายาบางอย่างเนี่ยสมมติอย่าง ที่ต่ำกว่ายี่สิบสตางค์เนี่ยนะครับ
ต่ำกว่ายี่สิบสตางค์เนี่ย ก็ บางทีเขาอาจจะมีค่าใช้จ่ายเรื่องอื่นเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ครับ
เขาก็จะบวกถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ดูสูงถูกไหมครับ
ในขณะที่ยาบางอย่างเนี่ยซึ่งราคาอาจจะเป็น ห้าหมื่นเป็นแสน เนี่ยเขาเขาทำกำไรแค่เท่าเดียวอืม
ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็มันก็เป็นเงินเยอะอยู่
ฉะนั้น เอาเอาเปอร์เซ็นต์ไปเปรียบไม่ได้เพราะสมมุติซื้อมายี่สิบสตังค์ขายสี่สิบสตังค์เนี่ย เนี่ย ครับ
มันก็ไม่สูงถูกไหมครับ แต่ถ้าซื้อมาหมื่นหนึ่ง แล้วขายสองหมื่นอันนี้ยุ่งเลย
นี่จะยุ่งครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปศึกษานะครับในเรื่องของต้นทุนไอ้ตามช่วงของราคาซื้อเนี่ย
ครับ ที่กรมการเคยทำไว้กับโรงพยาบาลรัฐนะครับ เขาก็เลยเอาเอาสิบสองช่วงอันนั้นน่ะมาเป็นตัวตั้ง ครับ
เพื่อที่จะดูแสดงว่ามีคนเขาคิดแล้วว่าการแบ่งช่วงยาตามต้นทุนลักษณะเนี้ย
มันมันมี วิธีคิดอยู่ นะครับเราก็เอาตรงนั้นมาดูเราก็เอายาทั้งหมดเนี่ยนะครับมาดูว่าครับ
ช่วงนั้นแต่ละช่วงนี่มีราคาซื้อต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ราคาขายต่ำสุดเท่าไหร่ราคาขายสูงสุดเท่าไหร่
แล้วก็มาดูส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็น margin ว่ามีการขายแต่ละกลุ่มเนี่ยเท่าไหร่
ถ้าดูในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยเราก็เห็นเราก็จะแปลกใจเพราะว่า คือราคาซื้อเนี่ยนะครับความแตกต่างไม่ค่อยมาก
แต่ราคาขายเนี่ยสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่า มันมีนะครับราคา margin ที่ต่ำที่สุดเนี่ยนะครับในในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ครับ
ที่ต่ำที่หนึ่งเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปลว่ากำไรแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ mark up ขึ้นมาแค่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึงที่ทำกำไรสูงสุดในกลุ่มนี้นะครับ เป็นหลัก ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่าฮะ

ไปดูแสดงว่ายากลุ่มนี้คือคือพูดง่ายคือประชาชนเนี่ยไม่รู้ว่ายา
ครับ ฉะนั้นยากลุ่มที่ราคาน้อยๆนะครับเวลามัน mark up ราคาขึ้นมาเช่นหมายความว่าก็อาจจะ mark up ขึ้นมาถึงสามสิบบาท

ต้นทุนมันแค่ สิบ สตางค์ยี่สิบสตางค์อืม
มีบางโรงพยาบาลเนี่ยขายยี่สิบสามบาทสามสิบบาทอัน
ครับครับ คือ อะ ที่เรา เริ่มเริ่มดูนะครับ

นี่คือการจำแนกกลุ่ม

คุณขายได้กำไรไม่เกินเท่าไหร่
กลุ่มนี้คุณขายได้

เพื่อให้หนึ่งเป็นธรรมกับประชาชน

เราก็ยังดึงเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ให้มาให้ให้สังคมเห็นว่า
ความ โปร่งใสเป็นยังไง และความเป็นธรรมเนี่ยครับ ครับ

อีกนานไหมครับเราถึงจะกำหนดราคากำไร

คือคือคือเราไม่ได้กำหนดราคาสูงสุด

ไม่เกินควรไม่เกินเท่าไหร่นะครับ ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า

เรากำลัง ถ้าพูดกันจริง
ก็คือมีการประชุมหารือ

ผมก็มีการไปหารือกับนักวิชาการ

เราเราดูจากสิ่งที่เราเห็น

แล้วก็ผลที่มีอาจารย์หลายท่านเนี่ยก็ศึกษา
เราก็มาดูว่าอะไรที่มันเป็น
ปัจจัยในเรื่องของต้นทุนยาบ้าง ครับ
ที่มันเกี่ยวข้องเพื่อที่กำหนด

ในแง่ผู้บริโภคด้วยแล้วก็สำคัญคือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็เขาก็ต้องอยู่ได้ นี่เป็นสำคัญเพราะไอ้ตรงเนี้ยไอ้ไอ้ ฮะ
ความที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราก็เลยต้องต้องรอบคอบหน่อย

ทีนี้ ค่าบริการทางการแพทย์ค่าเอ็กซเรย์ค่าตรวจเลือด
ค่าห้องพักผู้ป่วยค่าอาหารการกินของผู้ป่วย
อันนี้เนี่ย กรม กรมเข้าไปเกี่ยวข้องได้มากน้อยแค่ไหนฮะ
ครับอย่างที่เรียนให้ทราบคือครั้งที่แล้วเนี่ย
เราเราบอกว่าเรายังไม่มีข้อมูลที่เป็นมาตรฐานในเรื่องของโค้ดราคานะครับ
เราส่งให้ในในในประกาศของเราให้โรงพยาบาลส่งมา ห้าพัน รายการ
ฮะ นะครับขณะเนี้ยเราก็มีมีมีมีกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเราศึกษากับท่านนายแพทย์ที่เป็นนักวิชาการ
ครับครับของสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข เพื่อที่จะขอให้ดึงรายการออกมา
ที่ประชาชนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ และสามารถเปรียบเทียบได้
โดยที่ไม่ไม่ทำให้เข้าใจผิดนะครับ เราก็ดึงออกมาเนี่ยประมาณสามร้อยรายการ ฮะ
สาม ร้อยรายการที่ดึงมาเนี่ยนะครับในเบื้องต้นก็จะมีเป็นค่าตรวจนะครับครับ
ค่าตรวจค่าเยี่ยมแพทย์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็จะมีในส่วนที่สองก็จะเป็นในการตรวจแลบ การตรวจแลบตรวจ เชื้อโรคครับครับ ทีนี้ ครับ ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยเห็นว่าจะนำไปสู่การจัดเรตติ้ง
เช่น โรงพยาบาลสีเขียว แปลว่าคิดราคาเป็นธรรมย่อมเยา
โรงพยาบาลสีเหลืองแพงขึ้นมาหน่อยนึง แล้วคนจะรู้เองว่าอ้อ
ป้ายสีเขียวป้ายสีเหลืองที่อยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
คือบอกว่าโรงพยาบาลนี้มีความยุติธรรมในการคิดราคามากน้อยแค่ไหนโครงการนี้ยังอยู่นะฮะ
คือโครงการเนี้นะผมผมผมอย่างนี้เมื่อวันที่สิบเก้าธันวาเนี่ยนะ ฮะ
เราได้มอบเกียรติบัตรให้ไปแล้วเราเรียกโรงพยาบาลกลุ่มสีเขียวเนี่ยเราเรียกว่า
มอบกันแล้ว เพียงแต่ว่าไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่แพงมากๆสีแดงเนี่ยเราเรายังไม่
ใช่ไหมครับ สีแดงสีเหลืองเนี่ยเราไม่ได้พูดถึงนะครับก็ยัง
ที่เรียนให้ทราบคือพยายามทำงานในเชิงบวก เอาเป็น
เอาเป็นให้รู้ว่าเห็นป้ายสีเขียวเนี่ยก็แปลว่า
เขาคิดราคาถูกทั้งราคายาทั้งค่าเครื่องมือทางการแพทย์
ทั้งค่าน้ำเกลือค่าห้องอะไรอยู่ในอัตราถูกว่าอย่างนั้นเถ
ครับครับเราเรียกเราเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลคุณธรรม
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะขอบขอบพระคุณท่านรองครับขอบพระคุณนะฮะ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็ต้องเดินหน้าต่อไปครับ ก็ก็จะดีขึ้น
ต่อไปเนี่ยขับรถผ่านไปเอ๊ะโรงพยาบาลนี้เขาเป็นโรงพยาบาลสีเขียวอ้อ
ก็แปลว่าเขาไม่เอาเปรียบลูกค้า
เข้าไปแล้วก็สบายใจอันนี้ก็เป็นความคืบหน้า
จากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ